มีแม่ที่จังหวัดบุรีรำคนหนึ่ง
ออกมาร้องขอความเป็นธรรมเรื่องคดีความให้กับลูกชายวัยสิบหกปี
หลังจากที่ถูกผู้ใหญ่บ้านยิงหนังสติ๊กใส่นะครับ
แล้วก็ลูกแก้วเนี่ยเข้าใส่ที่ตาจนตาบอด
แต่ว่าทางผู้ใหญ่บ้านนั้นอ้างว่าทำไปเพื่อป้องกันตัว
เพราะว่าวัยรุ่นชายคนนี้ใช้มีดจะเข้ามาทำร้ายก่อน

นางจิ๋มพิมพ์อักษรเข้าแจ้งความกับตำรวจภูทรเฉลิมพระเกียรติ
จังหวัดบุรีรำให้ดำเนินคดีกับนายวิรัติพุ่มพวง

ข้อหาทำร้ายร่างกายลูกชายวัยสิบหกปี
โดยใช้หนังสติ๊กใส่ลูกแก้วยิงใส่ตา
จนทำให้ตาข้างขวาบอดและมีแผลที่แผ่นหลัง
เหตุเกิดเย็นวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมา
แม่เล่าว่าลูกชายกับผู้ใหญ่บ้านเคยมีเรื่องทะเลาะกันหลายครั้ง
และเคยคว่างขวดใส่กันแต่ไม่มีใครบาดเจ็บ
กระทั่งวันเกิดเหตุผู้ใหญ่บ้านขับรถกระบะมาจอดหน้าบ้าน
อ้างว่าจะมาเรียรายเงินแต่ลักษณะคล้ายจะมาหาเรื่อง
ลูกชายเห็นท่าไม่ดีจึงคว้ามีดทำครัวมาถือไว้
หวังจะใช้ป้องกันตัวแต่ผู้ใหญ่บ้านกลับใช้หนังสติ๊กที่เตรียมมา
ยิงใส่เบ้าตาลูกชายแพทย์ต้องผ่าตัดนำลูกแก้วออกจากตา
พร้อมระบุว่าแก้วตาแตกละเอียดจนเป็นเหตุให้ตาบอดสนิท
ผมเอามีดมาขู่ ครับ เอามีดมาขู่เฉยๆ ทำไมถึงเอามาขู่ เขาเอาปืนมาขู่ผมก่อน ไม่ได้แทงยังไม่ได้แทงยังไม่ถึงตัวเลยจ้ะแต่เอา
มีดไปจริงจ้ะ น้องนี่แหละจ้ะ จ้ะ ค่ะที่เขา จะจะไป ไปหาเรื่องผู้ใหญ่ก่อน คือเอามีดไป จะไปทำอะไร
ขู่เขานี่แหละค่ะ ตอนตอนที่แรกเขาฝังใจที่ ตอน มีเรื่องกันตอนนั้นที่เขาเรียกตัวไป
ค่ะ ยอมรับจ้ะ
ด้านผู้ใหญ่บ้านหมู่แปดยอมรับว่าก่อนหน้านี้
เคยเป็นคนกลางเจรจากลายเกลี่ยข้อพิพาท
ระหว่างเด็กหนุ่มคู่กรณีกับเด็กหญิงในหมู่บ้าน

ซึ่งตอนนั้นเด็กหนุ่มแสดงอาการไม่พอใจตลอดเวลา
และอ้างว่าเขาพูดเข้าข้างเด็กหญิง

เขาเองไปประชาสัมพันธ์เรื่องงานบุญของหมู่บ้าน
แล้วไปเจอกับหนุ่มคู่กรณีที่วิ่งเข้าไปในบ้าน

จนเขาต้องวิ่งหนีไปรอบรถกระบะ

ออกไปยิงใส่เพื่อป้องกันตัวเอง
ซึ่งเขาเองก็ได้ไปแจ้งความไว้ที่โรงพักเดียวกัน

หนังสติ๊กที่มันอยู่ในรถนั่นแหละครับ
เขาไล่แทง ผมก่อน
ผมก็เลยตกใจ ทำอะไรไม่ได้ครับ
คว้ารายได้ก็ จับสวนไปก่อนเพื่อ เป็นการป้องกันตัว
ไม่ได้เจตนาว่าจะทำให้ถึงขนาดนั้นนะครับ

สอบถามผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์ทั้งสองฝ่าย

ก่อนเกิดเหตุผู้บาดเจ็บใช้ขวด
ปลาเข้าไปใส่บริเวณที่ผู้ใหญ่บ้านนั่งอยู่สองครั้ง
ก่อนจะเดินอ้อมไปด้านหลังแล้วถือมีดวิ่งไล่ฟัน
กระทั่งจังหวัดที่ผู้ใหญ่บ้านวิ่งหนี

ขณะที่คุณตาของผู้บาดเจ็บก็อยู่ในเหตุการณ์เช่นกัน
หลานชายไม่ได้ใช้มีดไล่ฟันผู้ใหญ่บ้าน
เพียงแค่ถือมีดไว้ในมือเพื่อขู่เท่านั้น
แต่สิ่งที่ผู้ใหญ่บ้านกระทำกับหลานชายนั้น
เห็นว่ารุนแรงเกินกว่าเหตุ

ทางอำเภอเตรียมตั้งคณะกรรมการสอบสวนวินัยผู้ใหญ่บ้านแล้ว
ยืนยันว่าจะให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่าย

ในข้อหาพยายามทำร้ายร่างกาย

ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน